อะคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ดูเถอะค่ะเป็นคลิปที่หาดูยากนะคะ
ศึกช้างชนช้างไม่ได้พูดเปรียบเลยอะไรช้างตัวเป็นๆจริงนี่แหละค่ะ
เขาต่อสู้กันนอกจากจะเป็นคลิปที่หาดูยากแล้ว
เป็นเรื่องที่นำมาเตือนด้วยนะคะช่วงนี้ใครไปเจอช้าง หลบเถอะค่ะ
เป็นช่วงผสมพันธุ์มันอาจจะตกมันแล้วก็อาจจะทำร้ายคุณได้นะคะ
ดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ ตอนนี้มีช้างสองเชือกนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ต้นหางพาน ไม่รู้เขาหยอกกัน
ทำอะไรกัน เออ

ด้อล่ะ
นี่ไงที่เขาบอกว่าช้างสารชนกันย่าแพรกแหลกลาน
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะของจริงเลยค่ะ
ตัวเป็นเป็นให้เห็นแบบนี้นะคะและภาพแบบนี้
เราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยนะคะนี่นำมาให้ดูเช้านี้
เป็นภาพหาดูยากและมุมหนึ่งก็อยากจะเตือนภัยด้วย
ช่วงนี้หลายคนไปเที่ยวเขาเที่ยวป่าอาจจะไปเจอช้าง
หลบให้ไกลนะคะรีบหลบเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของช้าง
ช้างอาจจะมีอาการตกมันได้แล้วท่านอาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ
นี่เป็นคลิปปะทะเดือดระหว่างช้างป่าเขาอ่างรือในสองตัว
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณด่านทหาร ทหารพรานบ้านทับกำนันหมู่สิบเก้า
บ้านนางงามตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผลของการต่อสู้เป็นไง พังค่ะไม่ใช่ช้างนะคะ
ด่านตรวจทหารพังยับเลย นะคะ แล้วพังงาด้วยไม่ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พังงานะ เละเทะเลย
หมายถึงงาช้างค่ะคุณ นะแล้วดูสิมันงัดกันนะคะไม่เหลือเข้าโครงเดิมแบบนี้ค่ะ อืม
จุดด่านจันทร์ของทหารนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยต้องหนีตายกันจ้าละวันค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรคุณผู้ชมลองฟังนะคะสาเหตุมาจากช้างเพศผู้ที่มีงามันตกมัน
พยายามจะขอผสมพันธุ์กับช้างเพศเมียที่อยู่ในโขลงช้างซึ่งไม่มีงา
แต่ช้างเพศเมียมันไม่ยอมมันก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ทหารพรานประจำจุดด่านตรวจตรงนี้ก็คือสิบเอกบุญโชคแก้วสิงห์ทอง
เล่าบอกว่าขณะที่ช้างป่าตัวผู้ซึ่งอยู่ในอาการตกมันเดินอยู่บริเวณจุดตรวจ
ระหว่างนั้นก็มีช้างป่าโขลงใหญ่แล้วค่ะกว่าสามสิบตัวช้างป่าเนี่ยหน่วยเป็นตัวนะ
ถ้าช้างบ้านหน่วยเป็นเชือกนะคะ เดินผ่านมาช้างป่าตัวผู้ค่ะ
มันเข้าไปหาช้างป่าตัวเมียในโขลงคาดว่าน่าจะเป็นช้างจ่าฝูง
จากนั้นก็มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดตามภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ระหว่างที่ต่อสู้กันช้างตัวผู้ที่มีงา มีงาด้วยนะ สู้ไม่ไหว
พังงาค่ะหนีเข้าไปในป่านะคะส่วนเพื่อนทหารที่ประจำการเนี่ยต่างหนีตาย
เอาตัวรอดกันคนละทิศคนละทางนะคะเคราะห์ดีมาก
เหตุการณ์ช้างต่อสู้กันครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ประมาณหกโมงเช้านะครับ มีช้างตกมันสองตัวนะครับ ต่อสู้กันนะครับ แล้วก็ มา สู้กันอยู่ตรงด่านตรวจของผมนะครับ แล้วก็ทำให้ด่านตรวจพังนะครับ ก็ มันมีงาตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีงาตัวหนึ่งครับ สู้กัน
ให้ทราบเรื่องแล้วนะคะขณะนี้มีการออกตรวจเฝ้าระวังแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่
รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างที่จะไปเที่ยวเนี่ยนะคะ

เพราะอย่างที่บอกไปช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของช้าง
ช้างเนี่ยอาจจะมีอาการตกมันจนทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ